ส่วนเมื่อวานนี้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์แถลงผลการดำเนินคดีสองคดีสำคัญ
หนึ่งในนั้นก็คือผู้ต้องหาเขาอ้างตัวเป็นผู้หญิง
เป็นเน็ตไอดอลคนสำคัญเลยเขาบอกมีชื่อเสียงด้วย
แต่อันนี้เป็นตัวปลอมแอบอ้างภาพเขาเอามาทำเป็นโปรไฟล์ตัวเอง
หลังจากนั้นหลอกไปตีสนิทกับบรรดาเด็กผู้ชายที่อายุแบบเด็กอะค่ะ
ต่ำกว่า สิบห้า ปี สิบสอง สิบสาม บ้างเออวัยรุ่น
แล้วก็หลอกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงสวยจริง
จากนั้นให้เด็กผู้ชายสำเร็จความไคร่ให้ดู
แล้วก็บันทึกเอาไว้และเอาภาพที่บันทึกเอาไว้ไปขายตามกลุ่มต่าง

เนี่ยทำกันแบบนี้แล้วนะคะระวังนะคะเด็กนะคะ
พลตำรวจตรีกรชัยคล้ายคลึงผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือปค
แถลงผลการดำเนินคดีครอบครองและเผยแพร่สื่อลามกเด็ก

คดีแรกก็คือการจับกลุ่มตัวนายปวีนบุพพันหกุล
อาชีพแคสติ้งหาเด็กเข้าวงการบันเทิง
หลังจากที่เขาปลอมเฟซบุ๊กอ้างว่าตัวเองเป็นผู้หญิงนะ
แต่จริงเป็นนายเนี่ยนะชื่อว่าจิกผู้หญิงชื่อจิก
ใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปของนางสาวอนัญญา
สวภาคมณีวงหรือน้องกูดดี้

แต่ถูกเอาภาพไปแอบอ้าง
จากนั้นนายปวีนมีพฤติกรรมไปตีสนิท
แล้วก็ไปทักเด็กชายเป้าหมายทางกล่องข้อความเฟซบุ๊ค

พอพูดคุยกันจนสนิทใจแล้ว
วิดีโอคอลคุยกัน วิดีโอคอลคุยกันเท่านั้นไม่พอ ล่อลวงให้ผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นเด็กผู้ชายสำเร็จความไคร่ คือเด็กผู้ชายก็คิดว่าโอ้โหคุยกับผู้หญิงสวยคนนี้อยู่
ท้ายที่สุดก็มันไปมาก็ไปสำเร็จความไคร้กันหน้ากล้อง
ใช่ค่ะจากนั้นนายปวีนบันทึกคลิปเหล่านี้ไว้
แล้วเอาไปขายผ่านเว็บไซต์
ตำรวจพบหลักฐานเป็นคลิปเหยื่ออายุ สิบเจ็ด ปีหลายคน

ใครก็ตามทำอะไรอยู่หน้ากล้อง
หรือว่าอยู่ในโลกโซเชียลมันเผยแพร่เร็วด้วย
แล้วก็ทำอะไรที่ผิดแบบนี้นะ

ซึ่งถูกเอาภาพไปแอบอ้างใช้ในเฟซบุ๊คแบบผิดกฎหมาย
บอกว่าถูกเอารูปไปแอบอ้างมาแล้วหลายครั้งแหละ

ครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงมากที่สุด
ก็เลยอยากจะเตือนน้องที่อยากเป็นเน็ตไอดอล

ตรวจสอบข้อมูลบุคคลที่เข้ามาชักชวน
โดยเฉพาะที่ติดต่อผ่านทางวีดีโอคอลบอกว่าไม่ควรหลงเชื่อ
ส่งภาพโป๊ภาพเปลือยไปให้เขาค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคดีที่ปคมแถลงข่าวเมื่อวานนี้ก็คือการ
จับกลุ่มนายลักมุสิกะนุกูล
เป็นพนักงานมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในพัทธลุงนะคะ
หลังจากที่นายลักษณ์ไปปลอมเฟซบุ๊ก

แล้วก็ไปล่อลวงเด็กผู้ชายสำเร็จความไคร้ด้วยตัวเอง
แล้วก็มีการบันทึกคลิปวิดีโอไว้เผยแพร่ในกลุ่มเพื่อน

ลักษณะจะคล้ายกันแต่คดีแรกขาย
คดีที่สองเอาไปเผยแพร่ให้เพื่อนดูนะคะ
พลตำรวจตรีกรชัยบอกว่าทั้งสองคดี
มีลักษณะพฤติกรรมค่อนข้างคล้ายกัน

ผู้ต้องหาพบผู้เสียหาย

ทั้งสองคดีรวมกว่า ยี่สิบห้า กิกะไบต์
มีเหยื่อที่หลงเชื่อกว่า หนึ่งพัน คน
ผู้เสียหายบางคนถูกผู้ต้องหาข่มขู่กันโชคทรัพย์ด้วยนะคะ
แลกกับการไม่เผยแพร่คลิปนี้ออกไป
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาครอบครองและเผยแพร่สื่อลามกเด็ก
ตามพรบคุ้มครองเด็กและพรบคอมพิวเตอร์
ส่วนนายปวีนซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีแรก
มีการแจ้งข้อกล่าวหาค้ามนุษย์เพิ่มเติมด้วย

และแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากสื่อลามกเด็กค่ะ